ครบหนึ่งเดือนแตงโมนิดาปมปริศนายังคาใจ
ยังคาใจของใครหลายคนลึกแล้วนะครับ
ก็คงยังตั้งคำถามกันแหละค่ะว่าเมื่อไหร่ความจริงจะปรากฏนะครับ
จากไปหนึ่งเดือนแล้วยังไม่สามารถสรุปปิดสำนวนคดีได้สักที
ทีนี้สองผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะ
ปกับโรเบิร์ตเมื่อวานนี้ก็มาตามนัดนะคะ
ตอนแรกตามรายงานข่าวบอกว่าจะไปที่โรงพักเมืองนนท์เก้าโมง
แต่ปรากฏว่าตอนไปถึงนะคะเท้าแตะพื้นหน้าโรงพักเมืองนนท์สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที

นี่ค่ะมากับรถนี่ค่ะรถคันนี้นะคะ ครับ
ของวัดท่าไม้นะคะไม่ได้มารถส่วนตัวนะคะ
ใช่ไม่ได้มารถส่วนตัวของตัวเองนะคะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่แหละเท้าแตะพื้นหน้าโรงพักเมืองนนท์ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที
ปุ๊บลงไปเลยค่ะนี่ฝ่าฝ่าวงล้อมของสื่อไปนะคะ
ตำรวจก็กันไว้นะคะปิดปากปิดวาจาที่แท้ทรูจริง
บางครั้งก็ลักกะปิดบางครั้งก็ลักกะเปิดนะคะ
แต่อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมบางครั้งก็เปิดวาจา
แต่นี่คือไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเลยค่ะ
ฝ่าวงล้อมของนักข่าวทุกสำนักเข้าไปในโรงพักเมืองนนท์เลยนะคะ
สองผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คนแรกก็คือในปอตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
คนที่สองชื่อว่านายโรเบิร์ตนะคะหรือนายภัยบูลตรีกาญจนานันท์นะคะนี่
มารายงานตัวกับตำรวจตามนัดหมายนะคะ
สวมใส่ชุดปฏิบัติธรรมสีขาวแบบนี้นะคะ

ผู้สื่อข่าวพยายามถามหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นที่แม่ของคุณแตงโมบอกว่า
หากทั้งคู่ปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วจะสารภาพความจริงทั้งหมด
มันคือเรื่องอะไรล่ะคะมันคือเรื่องอะไรเหรอครับ
ทั้งสองไม่ตอบนะคะไม่ยอมปิปากไม่ยอมเปิดปากตอบคำถามเลยนะคะ
นี่ค่ะเข้าไปรายงานตัวในห้องสอบสวนแบบนี้นะคะ
แล้วใช้เวลาในการรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองนนทบุรีเนี่ย
ประมาณสี่สิบห้านาทีเสร็จค่ะนี่ลงมาแล้วลงมาแล้วจากชั้นสองนะคะ

เดินทางลงมาแบบนี้นักข่าวก็พยายามถามอีกค่ะ
พยายามถามอีกปิดแมสไม่เปิดปากพูดไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นนะคะ

นักข่าวก็ตะโกนถามพี่จะกลับสถานปฏิบัติธรรมที่สวนพึ่งราชบุรีเลยไหม

หน้าอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นรถปิดประตูออกไปเลยค่ะ
คราวนี้ตอนกลับนี่นี่เป็นรถอีกคันหนึ่งนะคะ
โยต้าเอาผ่านสีขาวคันนี้แหละค่ะที่มารับนะคะ
อ่าทีนี้ทั้งคู่ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไร
เราไปถามพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ

ท่านบอกว่าสำหรับเงื่อนไขการประกันตัวครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ของทั้งสองคนก็คือ หนึ่ง ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ห้ามข่มขู่พยานแล้วก็สามเงื่อนไขการประกันตัวเนี่ย
จากเดิมคือให้รายงานตัวทุกสิบสองวันใช่ไหมคะ

พร้อมกับให้แจ้งที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

ทั้งคู่มีกำหนดรายงานตัวกับตำรวจอีกครั้ง
ก็คือ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ